วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมแล้ว

คริสต์มัสแล้วใกล้คริสต์มัสแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

ไหว้ไอ้ไข่ในช่วงเทศกาลคริสต์มัสแบบนี้
คุณคิดว่าคุณจะเห็นไอ้ไข่ในลักษณะไหน

วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวน
อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะอืม

ค่อยดูค่อยดูหาเจอไหมเจอไหม

ไม่มีสมเด็จโตมีซันตาคลอส อ้าวก็นี่ไงซันตาคลอสเนี่ยซันต้าไข่อะเห็นไหม

ใช่แล้วค่ะทุกคนเดินทางมากราบไหว้ขอพรกุมารไอ้ไข่เหนือ
มาถึงก็จะต้องสงสัยแล้วก็อมยิ้มเหมือนพวกเราสามคนแบบนี้
เพราะว่า กุมารไอ้ไข่เหนือเนี่ยสวมชุดซันตาคลอสสีแดงสดใสสวมแว่นตาดำด้วย
คือเป็นสีสันอย่างมากเลยก็อย่างที่บอกแหละค่ะช่วงนี้ใกล้วันคริสต์มัสแล้วใช่ไหม
หลายคนก็เลยมากราบไหว้ขอพรกันด้วยแล้วก็คือพอคุณมากราบไหว้ขอพรแล้วเนี่ย
เขาก็ซื้อชุดซันตาคลอสมาสวมใส่ให้เหมือนแบบว่าอยากให้ไอ้ไข่เนี่ยเปลี่ยนชุดให้เข้ากับเทศกงเทศกาลอะไรแบบนี้
พอกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่แล้วทำยังไงคะคุณ

ก็ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสิจ๊ะไปซื้อลอตเตอรี่
ซึ่งก็บริเวณแถววัดเนี่ยค่ะก็จะมีแผงลอตเตอรี่ออกมาขายกันเยอะแยะมากมาย
หวังว่าตัวเองจะโชคดีได้รับโชคในปีหน้าฟ้าใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้

ไอ้ไข่แกอยู่ที่เดิม
เพิ่มเติมก็คือมีชุดซันตาครอส

อ่าตะไข่อาจจะมาให้โชคก็ได้